ใครพอมีกำลังทรัพย์ช่วยครอบครัวนี้หน่อยนะคะที่ศพตุ๋ยจังหวัดลำปางค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งนะคะมีลักษณะเป็นผู้พิการ
เนื่องจากว่าตอนเขาอายุสิบเอ็ดขวบเขาเป็นไข้สมองอักเสบ
แล้วตอนนั้นคุณหมอไม่ทราบคือตอนเกิดเนี่ยปกติคุณผู้ชม
แต่ตอนอายุสิบขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบเขาเป็นโรคไข้สมองอักเสบ
สุดท้ายชักเกร็งนะคะกลายเป็นผู้พิการแบบนี้
เขียนอะไรคะอยากได้ซ่วมชักโครกกับรถจักรยานสามล้อไฟฟ้า
ใครมีกำลังทรัพย์ช่วยหน่อยค่ะเพราะตอนนี้ความเป็นอยู่เขาลำบากมาก
ใช้ชีวิตแบบนี้มาเกือบสามสิบปีแล้วนะคะ
คือซักผ้าเองมาตั้งแต่เด็กกินข้าวเองเพราะแม่เขาอยู่กับแม่สองคน
แม่ต้องไปรับจ้างที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นคนงานก่อสร้างเขาอยู่บ้านลำพัง
เขาบอกว่าจะเข้าซ่วมนะมันเป็นซ่วมซึมไงที่บ้านเขาเข้าลำบากมาก
ล้มลุกคลุกคลานอยู่แบบนั้นนะคะ
เขา พิการ จากโรคไข้สมอง อักเสบมี สภาพความ เป็นอยู่ที่ยากจนกลับมาถึงบ้านตั๋วฮ้อนแล้วก็ฮาก
เขาเองเนี่ยพยายามเขียนข้อความด้วยตัวเองนะคะ วอนบอกว่าผู้ใจบุญใครก็ได้ช่วยสงเคราะห์เขาที
ต้องการสองอย่างซ่วมชักโครกกับรถสามล้อไฟฟ้านั่นน่ะที่เขาพยายามเขียนอยู่อะค่ะ
คุณประทีพอยู่บ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ดตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
อยู่กับแม่ก็คือคุณลัดดาสุวรรณลังกา
คุณแม่เล่าบอกว่าตอนเกิดมาเด็กชายประทีพก็มีอาการปกติดีทุกอย่าง
จนกระทั่งอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
มีอาการไข้ตัวร้อนก็เลยไปตรวจกับหมอเทศบาล
ตอนนั้นบอกว่าเป็นไข้ธรรมดาแต่ปรากฏว่าหลังผ่านไปสองวัน
กลับไปตรวจอย่างละเอียดแล้วก็มีการไปเจาะหลังตรวจ
พบว่าคุณประทีพเป็นไข้สมองอักเสบสุดท้ายกลายเป็นคนพิการ
คือมือเท้าเกร็งเห็นไหมคุณดูนะวิธีการซักผ้าของเขา
แล้วเมื่อสักครู่เห็นไหมคะซ่วมซึมคือนั่งลำบากนะ
เราคนปกติยังนั่งลำบากเลยปวดเข่าปวดขานะคะ
นั่งไม่ได้แล้ว นะฮะนั่งแล้วลุกไม่ได้ ใช่

คุณแม่รัฐดาบอกต่อบอกว่าต้องเลี้ยงลูกตามสภาพมาตลอดค่ะ
เพราะว่ามีฐานะยากจน แม่ต้อง ไป รับจ้างเขา แม่ ไปทำงาน มาเจ้า
เป็นคนทำงานก่อสร้างที่จังหวัดเชียงใหม่
ปล่อยให้ลูกชายอยู่บ้านลำพังก็ใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้แหละค่ะ
หน้าแปลงฟันอาบน้ำซักผ้าเองลำบากมาก
โดยเฉพาะเวลาเข้าห้องน้ำที่ที่บ้านเนี่ยเห็นไหมห้องน้ำของเขา ซ่วมของเขาเป็นแบบนั้นนะคะ
ก็เลยอยากจะขอสองสิ่งนะคะย้ำก็คือ
ชักโครกกับสามล้อไฟฟ้าค่ะ

ช่วยหน่อยนะคะ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน